อีกหนึ่งเรื่องคุณชนะเรื่องของจ่าฝู
จ่าฝูงเหรอจ่าฝูงใครก็อยากจะเป็น
คุณอยากเป็นใช่ไหมอยากเป็นจ่าฝูงไหม
อยากเป็นสิจ่าฝูงจะได้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
แต่บอกเลยว่าบางทีมันก็ไม่เสมอไปนะครับ
นี่ ตัวไหนจ่าฝูง คุณดูไม่ออกเหรอ?
คุณตัวนำหน้า ตัว เวลา ปกติเวลา
มาแล้วดินี่นี่ จ่าฝูง
ดิฉันเอาจริงนะดิฉันเคยเห็นนกเอี่ยงนะ
ที่อยู่บนหลังอะ บนหลังควายอะแต่เนี้ย
อันนี้นกไหม หมา ไม่หมานี่แหละครับ
จ่าฝูงครับตัวจริงเสียง

อยู่บนหลังควายแบบนี้ คอยไล่ต้อนเหรอ
ไม่รู้ อาจจะใช่ เอ้ยแต่ก็ไม่แน่นะ
อาจจะเหมือนในต่างประเทศที่เขาใช้สุนัขในการไล่ต้อนฝูงแกะ

บ้านเราก็เลยใช้สุนัขในการไล่ต้อนฝูงควาย

ก็เป็นไปได้เหมือนกันคุณพูดมีเหตุผลดูมีความรู้เลยอะ
บางทีผมแยกไม่ออกนะว่าคุณจะชมหรือคุณจะด่าผมน่ะ

นี่ก็มีไงก็คุณเคยมีความรู้ดิฉันก็เลยว่ามีความรู้